สำหรับยายาอุรัสยาถึงแม้ว่าจะงานชุกสักแค่ไหนแต่เรื่องสุขภาพเนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่งเสมอค่ะ
อย่างเมื่อเช้านี้ตีห้าที่เกาะสมุยน้องยายาบินตรงจากกรุงเทพไปร่วมวิ่งบางกอกแอร์เวย์สมุยฮาฟมาราทอน
ประเภทฟันรัน ห้า กิโลเมตรนะคะ แม้ว่าเธอจะออกตัวว่าเป็นครั้งแรกในชีวิต แต่เจ้าตัวทำเวลาได้ดีนะคุณ แค่ สี่สิบ นาทีเท่านั้นเอง
ฟิตขนาดนี้เจ้าตัวจะว่ายังไงบ้างแล้วกับที่น้องผอมลงตอนนี้ยายาโอเคไหมขยับมาฟังกันค่ะ
น้ำหนักลดลงเนี่ยถือว่ามีชัยนะแต่ว่าน้องเองเนี่ย

ติดตามผลงานน้องแล้วกันค่ะ